พาไปดูที่วัดหน่อยค่ะมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมผู้หญิงคนนี้นี่สาวคลั่งบุกพังกุฏิตื้อหนัก
ไปขอตังค์หลวงพี่เอ๊ะพอฟังแบบนี้แล้ว
ผู้หญิงคนนี้กับหลวงพี่เขามีความสัมพันธ์อะไรกันยังไงเหรอ
นี่เจ้าหน้าที่ไปพยายามบอกว่าโอ๊ยใจเย็นใจเย็น
เกรงใจชาวบ้านเกรงใจพระหน่อย
แล้วเดี๋ยวดูนะเธอจะตอบมาว่ายังไงค่ะ
ลายทรัพย์สินวัด เดี๋ยวก็รู้ อย่าเอาให้พระอยู่ไม่ได้ก็แล้วกันมึงมาบวชกี่พรรษาไม่เกี่ยว พรรษาไม่เกี่ยว เออ คุณมาเรื่องเนี่ยใครจะมาเคลียร์กับคุณนอกจากตำรวจ เฮ้ยผมไม่เชื่อสมองคุณหรอก มานะมีดไม้ก็จะไม่ถือ โอ้โห ประโยคแรกก็พีคแล้ว
จะเกรงใจทำไมล่ะชาวบ้านพระยังไม่เกรงใจเลยอุ้ย

เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ว่าจะบวชมากี่พันศาก็ไม่เกี่ยว
พอพูดขนาดนี้แล้วคลิปนี้นี่คนเขาแชร์กันนะ
ผู้หญิงคนนี้ไปรื้อค้นทรัพย์สินในกุฏิพระ

ก่อนเจ้าหน้าที่จะไปคุมตัวได้ ที่พื้นอะไรโยนมาหมดเลยค่ะ
นี่คนถ่ายคลิปเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะ
ห้ามปรามก็แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ได้สนใจค่ะ
แล้วอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงในคลิปนั่นแหละ
ต้องบอกก่อนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดไทยเจริญศุขที่ปราจีนบุรีนะ
แล้วมันไม่ใช่แค่การรื้อของโยนออกมานอกกุฏินะ
มีมีดด้วยค่ะถือมีดมาแกว่งไปแกว่งมา

ต้องคุมตัวแย่งมีดมาแล้วก็เอาตัวส่งตำรวจค่ะ
อ้าวมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมผู้หญิงถึงต้องเข้าไปโวยวายในกุฏิพระ
คือเรื่องนี้นะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่

ได้คุยกับพระลูกวัดไทยเจริญศุกร์
ก็คือพระเดชนรงเกษโรวัยหกสิบปีค่ะ

โยม ผู้หญิงในคลิปน่ะเป็นอดีตภรรยาของอัตมาเอง
เคยอยู่กินกันมาเป็นสิบปีแล้วนะ

แต่เนี่ยอัตมาก็เลิกกับเขาไปประมาณหกปีแล้ว
เหตุการณ์ที่เห็นในคลิปนโยม

ตอนนั้นอัตมาฉันเช้าอยู่
และอดีตภรรยาอัตมาก็เข้ามามาขอตังค์
อาตมาก็บอกรอก่อนรอก่อน
แต่ อดีตภรรยาของอัตมาคงไม่เข้าใจ
อลวาดทำลายข้าวของโยนข้าวโยนของในกุฏิของอัตมา

ใช่แล้วถามว่าได้ตังค์ไปไหม
ได้นะคะคุณผู้ชมได้ไปห้าร้อย
ก็อยู่กินกับอดีตภรรยามาสิบปี
ก็เลยตัดสินใจเลิกกับเมียละกัน

หลังจากนั้นก็มารู้ข่าวว่าทางอดีตภรรยาล้มป่วย
แล้วคิดดูตอนนั้นอดีตภรรยาไม่รู้สึกตัวเลยนะ
คือนอนหลังจากนั้นอาการของอดีตภรรยาดีขึ้น
แล้วอดีตภรรยาก็เลยมาตามหาไงว่าอดีตสามีอยู่ไหน
มารู้ว่าอดีตสามีบวชอยู่ที่วัดนี้ก็เลยตามมาค่ะ เคยเคยเป็นผัวเมียกันก็จริงว่าพูดง่ายๆว่าอย่างนี้ผัวเมียเถอะเพราะฉันพูดคำศัพท์เขาก็ไม่ค่อยเป็นหรอกมาหามาดูธรรมดาฉันก็ไม่ได้ว่าหรอกอย่างวันพระอยากจะมาทำบุญก็มาก็บอกก็สอนให้อยู่ ทีนี้มาบางที
มาอย่างเงี้ยมันมันไม่ถูกหรอกโยมว่าถึงจะมาสองคนก็จริง เพราะว่าพฤติการที่เขามาเนี่ยเขาจะมาขอเงินทุกครั้งถูกไหม อ๋อครับเข้าใจแล้ว ใช่ เราเราก็ไม่มีเนาะเราก็ต้องหลบไปก่อน
ถึงมีจะว่าจะว่าไม่มีก็ไม่ได้มี
แต่เราก็ต้องไว้เวลาเจ็บเวลาเป็นของเราด้วย

แล้วก็เลยถามไงว่าจะแจ้งความไหมล่ะท่าน
ท่านบอกว่าไม่เอาอะอัตมาไม่แจ้งความหรอก

แล้วฝั่งอดีตภรรยาเนี่ยก็เห็นตำรวจบอกว่า
ญาติของฝั่งเมียนั้นเขาก็มารับตัว
ส่งโรงพยาบาลกบินบุรีเอาไปรักษาตัวต่อไปแล้วนะคะ

เป็นแบบนี้นี่เองไม่ใช่จะบุกมาขโมยข้าวของในกุฏิ